ที่จังหวัดอ่างทองครับคุณผู้ชมครับมาขอร่วมวงเล่าด้วย
พอได้ร่วมวงเล่าปั๊บชักปืนยิงเลยครับตายหนึ่งสาหัสหนึ่งฮะ
ที่เห็นอยู่นี้คือภาพจากกล้องวงจรปิดนะครับช่วงที่คนร้ายสองคนใช้ปืนนะครับ
ยิงเข้าไปในบ้านหลังนี้ คนในบ้านหลายคนวิ่งหนีเอาชีวิตรอดนะครับ
ผู้ชายเสื้อสีขาวถูกยิงถูกยิงล้มลงนะฮะ
แล้วก็ดิ้นด้วยความเจ็บปวดฮะเหตุเกิดหน้าบ้านหลังหนึ่งนะครับ
ซึ่งเปิดเป็นโต๊ะสนุกเกอร์อยู่ริมถนนลำท่าแดงหมู่สามตะบนสาลาแดงอำเภอเมืองอ่างทองครับ
เหตุเกิดสี่ทุ่มครึ่งยี่สิบหกกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา
เหตุการณ์นี้ทำให้นายเมทัศสิทธิ์ปยุดาศิราวิทย์อายุหกสิบสองปีนะครับ
ตบ้านอิดฮะ ถูกยิงนะครับคิ้วซ้ายทะลุหลัง
โอ้โห อาการสาหัสครับกู้ภัยนำตัวส่งโรงพยาบาล
ยุดาศิราวิทย์อายุสามสิบหกปีลูกชายของผู้เสียชีวิตถูกยิงที่นิ้วมือ
ทั้งสองข้างเลยนะคนนี้อาการสาหัสฮะ
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีนะครับโทรไปสอบถามอดีตรองนายกอบตบ้านอิด
ผู้อยู่ในเหตุการณ์เล่าบอกว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ย
คนร้ายทำทีมาถามหาไนโกนะครับเป็นน้องชายเจ้าของโต๊ะสนุก
แต่โกไม่อยู่คนร้ายก็ทำทีบอกอ้าวอย่างนั้น ขอร่วมวงด้วยได้ไหม
แต่พูดจาไม่ค่อยดีนะในรายงานข่าวบอกแบบนี้
ภรรยาของนายเมธัศสิทธิ์เนี่ยก็สวนกลับไปบอกว่า
คุยกับผู้ใหญ่นะพูดให้มันดีหน่อย
นี่ฮะพูดไปแบบนี้คนร้ายนะครับก็
ขอโทษยกมือไหว้แล้วกลับออกไปก่อน
ผ่านไปไม่ถึงสิบนาทีกลุ่มคนร้ายขี่รถจักรยานยนต์วนกลับมา
คราวนี้ไม่พูดพร่ำทำเพลงครับ นะฮะยิงใส่เลย
นายเมธัศิษย์เห็นท่าไม่ดีครับคว้าปืนยิงสวนแต่ถูกยิงเสียชีวิต
ส่วนสาเหตุไม่ทราบจริงๆฮะ แต่ได้ยินจากเจ้าของโต๊ะสนุกบอกว่า
คนที่มาก่อเหตุกับนายเมทัศน์สิทธิ์เนี่ยเคยมีเรื่องทะเลาะกันเมื่อ เจ็ดแปด ปีที่แล้วโน่นนะครับ
ถามหาคนชื่อโก แล้วก็บอกว่าโกมันนอนไปนอนแล้ว แล้วมันพูดจาไม่ค่อยดีอะ ครับเหมือนจะขอเหล้ากินหรือจะมาดูลาดเราเราก็จะ ค่ะ
ไม่รู้ ทีนี้มันย้อนกลับมายังไงคะรอง มาถึงมาย้อนกลับมาก็เอาปืนมายิงเลย เห็นทางพี่แดงเนี่ยเขาบอกว่า อ่ามันเคยทะเลาะกันเมื่อเจ็ดแปดปีก่อน พลตำรวจตรีไพศาลพฤกษ์จำรูนครับพฤกษจำรูนขออภัยครับ
ท่านผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดอ่างทองระบุว่า
เบื้องต้นนะครับตำรวจขอสารออกหมายจับผู้ต้องหาในคดีแล้วหนึ่งคน
คือนายนัทศิษย์มากระดีนะครับ
อายุยี่สิบแปดปีหรือว่าฉายาอามท้ายย่าน
เอามาตรวจสอบส่วนผู้ก่อเหตุอีกคนอยู่ระหว่างรวบรวมหลักฐาน
เช่นเดียวกับปืนที่ใช้ก่อเหตุนะครับก็ยังไม่ได้ระบุ
ว่าเป็นปืนสงครามหรือเปล่านะครับ
ต้องรอผลจากเจ้าที่พิสูจน์หลักฐานอีกครั้งหนึ่ง
ขณะเดียวกันนะครับระหว่างที่ทีมข่าวอยู่กันที่กองบัญชาการตำรวจภูธรจังหวัดอ่างทองชุดสืบฮะ ชุดสืบสวนคุมตัวผู้
แต่ต้องรอความชัดเจนนะครับเดี๋ยวเจ้าหน้าที่อยู่ระหว่างการสอบปากคำทั้ง